วันนี้วันไหว้แต่อู้หูคุณผู้ชมแทนที่จะพาคุณผู้ชมได้ไปเที่ยวเยาวราชกันนะ
วันนี้ต้องมาคุยกันเรื่องของลอตเตอรี่เจ้าปัญหา สามสิบ ล้านโอ้การเคลื่อนไหวใหญ่เลย

เพราะว่าท่านผู้ชมครับ
เวลาที่ดูคนทำงานเนี่ย
ถ้าระดับกองปราบเนี่ย

กองปราบนี่เป็นหน่วยงานสำคัญนะ
ทิติราชหนองหานพิทักษ์

การสอบสวนกลางกองปราบก็ไปขึ้นกับท่านนะแล้วท่านผู้การกองปราบท่านไมตรีล่ะโอ้โหแต่ละคนเนี่ย อีกคนนึงล่ะ เยอะ เป็นร้อยคนน่ะ รุ่นใหญ่ๆ
อันนี้ถ้าไม่ร้อยก็เกือบร้อยแล้วที่ตำรวจกองปราบไปลงพื้นที่

เท่านี้แหละครับพอไปถึงก็ล็อกเลยครับ

อยู่วันนี้โดนตำรวจเอาไปสอบแล้วนะเพราะว่ากองปราบได้กลิ่นทำแม่ง
ทำแม่งเนี่ยกินไม่ดีเนี่ยเพราะว่ามาจากที่พบท่านบอกก่อนนะ
ไอ้นี่มันเป็นสงสัยจะเป็นขบวนการนะ ครูจอมทรัพย์สอง
กระบวนการขบวนการมันเป็นขบวนการยังไงเอาละวันนี้ตำรวจกองปราบ
ลงพื้นที่เอาไปเปิดห้องที่สถานีตำรวจทางหลวงที่เมืองกาล
และเอาพยานเอาทั้งตำรวจที่ทำคดีเอาทั้งร้อยเวร
เอาทั้งผู้เกี่ยวข้องพยานทั้งหลายเริ่มสอบใหม่หมดเลยล่ะ
คือเรียกว่าล้างไพ่อะแล้วก็เริ่มใหม่ นะเอาละทีนี้ผมก็ต้องไล่ให้ฟัง
ถึงเรื่องเก่าสักนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมจะได้ติดตามเล็กน้อยฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้ภาคเจ็ดเขาทำมานะฮะภาคเจ็ดเมื่อวานนี้
ผมว่าไงคุณมิ้นคุณไม่มา เมื่อวานนี้ผมบอกว่าอะไรที่มันจริง
อะไรที่มันจริง ที่จริงเกินไป ที่จริงเกินไป
มันจะทำไมครับมันจะไม่จริงนะสิครับ
นะฮะ เรื่องนี้ มัน ดูจริงเกินไปจนจะไม่จริง คือเรื่องลอตเตอรี่หวยเนี่ยมันก็เริ่มต้นมาว่า
มีการขายก็มีสองคนนะฮะพอสองคนเถียงกันไปเถียงกันมานี่
สามเดือนแล้วคนนั้นให้ข่าวคนนี้ให้ข่าวนะ
จนกระทั่งภาคเจ็ดเนี่ยนำไปสู่ว่าภาคเจ็ดก็คือที่เมืองกาลใช่ไหม
ใช่ค่ะภาคเจ็ดเขาเน้นเรื่องอะไรครับพยานพยานบุคคล
พยานนะพยานถ้าเป็นพยานบุคคลเนี่ยนะซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ดูแล้วมันสอดคล้องดูแล้วมันเป็นทอดลับกันตั้งแต่คนเห็น
มันไหลลื่นมากอะ ตั้งแต่คนเห็นคนถามว่าเอ้ยที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
จะแบ่งขอแบ่งแบ่งหน่อยได้ไหมนะเห็นเลขทั้งหมดหกตัวนะฮะ
บอกไม่ขายนะฮะแล้วก็ยังเดินไปคุยกับอีกคนนึงนะฮะ
ไปซื้อกับข้าวคือจำลองเหตุการณ์มาทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหลายทั้งปวงดูมันสอดคล้องกันทั้งหมด ภาคเจ็ดบอกไม่พบข้อพิรุธ
กับพยานบุคคลสรุปสำนวนออกมาว่าลอตเตอรี่ เป็นของครู ฟ้อง เจ้าของ ไปดำเนินการ
หมวดจรูนนะหมวดจรูนโดนอะไรไปด้วย ยักยอกทรัพย์และรับของโจร
รับยังไงฮะ โจรคือใครก็ยังไม่รู้ก็ปรากฏว่าโดนหนัก นะฮะมายังไง อืม
ก็เลยมีการร้องเรียนร้องเรียนร้องเรียนไปก็เลยกลายเป็นว่ามาที่กองปราบ
กองปราบเอาหลักฐานเด็ดเลยนะฮะคืออะไรครับ

โอ้โห คลิปอะ คลิป คลิปเสียงซึ่งมีระบุไว้ว่าเออซื้ออืมไม่ ถูกนี่ ไม่ถูก นะ ถูกไหมไม่ ถูก
มีเสียงพูดพูดผู้ชายก็เสียงคล้ายกับครูปีชา
เสียงผู้หญิง ก็คล้ายกับป้าบ้าบิน
เจ๊บ้าบินนะเออบ้าบินกับครูปีชาไหนบอกบ้าบินครูปีชา
เอาพยานมายันบอกว่าเจ๊บ้าบินบอกว่าขายให้กับครูปีชา
ยืนยันขายให้กับมือใช้คำนี้ขายให้กับมือเลขนี้หกหลักห้าสามสามเจ็ดสองหกนี่แหละ
และถ้าย้อนกลับไปในตอนก่อนหน้านั้นที่ภาคเจ็ดทำ
ก็มีข่าวแล้วครับว่าอะไรเรียกหมวดจรูนตำรวจนะนะ
ไปไกลเกลี่ย เออมาไก่เกลี่ยที่ไหน
ที่บ้านพักนายตำรวจใหญ่ เออนะหมวดจรูน
ไปที่บ้านพักตำรวจนะคุยกันจนกระทั่งทนายของหมวดจรูนเอะอะ
ขึ้นมาเอา ไปคุยได้ ยังไง นะไปกล่อมกันนะกล่อมกัน อืม ไปไปเออ
และก็มีการอะไร อ่าเพราะว่าโดนอะไร ยื่นข้อเสนอ
โดนอายัด อายัดแม่หมวดจรูนก็จะใช้ตังค์ตอนแก่ซะหน่อย อ๋อโดนอายัดทรัพย์
ทำไมถึงโดนอายัดถ้าอายัดก็ต้องมีหลักฐาน
ไม่งั้นศาลท่านจะอายัดได้ยังไงเพราะว่ามีหลักฐานก่อนว่า
อันนี้ไม่ใช่เงินที่ถูกของเขาถึงจะอายัดได้ใช่ไหมคะ
เออดังนั้นเนี่ยวันนี้กองปราบทำไงอย่างที่บอกอะ
ที่คุณมิ้นบอกสอบใหม่หมดใช่ไหม ล้างไพ่เรียกสอบทุกคนทุกหน่วยงาน
เออก็นี่นะฮะทางนี้เนี่ยดูแล้วเป็นใครหมวดจรูนนะ
ทางกองปราบเขาบอกหมวดจรูนเออเนี่ยนะสอบแล้ว
เริ่มแบ่งรับแบ่งสู้แล้วซักมากเข้าพยานทำไม
แตกแตกโพะแตกโพะก็ล้มกันทั้งขบวนการเพราะว่าอะไรครับ
ไอ้ที่อายัดไว้ใช้กระบวนการไหนไปอายัดอายัดเงินเขาได้ยังไง
เอาหมายอะไรไปอายัดหลักฐานอะไรไปพยานที่ไหนไปไล่ดูพยานแต่ละคนสิ
เรียกมาสอบคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ก็ไปปรากฏว่าไปเจอหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ้งมาอีกแล้ว มาแล้วชื่อกุ้ง เป็นเมีย ดาบตำรวจ จราจร กุ้ง
เออคนนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันนะพยานคนนี้ มีบทบาท
พยานคนนี้นะเดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันก่อนว่าเขาบอกว่าเขาเป็นขบวนการ
ขบวนการยังไงนะผมจะต้องพูดให้ฟังว่าเพราะท่านผบบอกว่าเฮ้ยงานนี้เขาทำกันเป็นขบวนการ อ่า
ขบวนการนี้เนี่ยทำให้ หมวดจรูนเนี่ยเขาบอกว่าไปขึ้นกันแล้วก็โดนอายัดโดน อายัดเสร็จก็เรียกมาคุยมาแบ่งกันไหมคนละสิบห้าล้านทำไปทำมาอืม
หมวดจรูนไม่ยอมเฮ้ยไม่สิบห้าล้านไม่ได้ใช่ไหมงั้นเอาสามสิบล้านเลย เออฟ้องไปเลยฟ้องไปเลยฟ้องศาลแพ่งเลยทุกอย่างไปคุยกันที่ศาลฉันมีพยานมีหลักฐานยืนยันว่าซื้อกันรับกัน ฟ้องไปเลย
เป็นทอดทอดมีคนเห็นมีคนยันโอ้โหหมวดจรูนพูด

โอ้โหจำไม่ได้ดีแล้วมีคนจำอีกฝั่งหนึ่งได้

ต้องไปตามดูครับว่าขบวนการนี้เขาทำกันยังไง
ช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้าขบวนการนี้กันค่ะ

ขบวนการที่ว่าเริ่มยังไงไปยังไงมายังไง

คือกองปราบเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฝีมือนี้ดี
สมชื่อกองปราบ สมชื่อแล้วก็อย่างที่ผมบอกตอนต้นเนี่ย
หนึ่งท่านทิติราชหนองหานพิทักษ์ท่านไมตรีผู้การนะ
ไปถึงอีกหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยนามเนี่ยกองปราบอะ
คือเอาคลิปเสียงไปเอามาได้ยังไง
คือไอ้นี่เนี่ยเก่งจริงคลิปเสียงไว้พูดไปจะคุยโทรศัพท์เนี่ย
แล้วไปย้อนฟังได้โดยที่ไม่ได้อัดนะ ทำได้ยังไงพอทำได้เนี่ย ถูก
ก็จับคลิปเสียงได้ว่าเอ๊ะก็คุยกันเสียงคนหนึ่งคือใคร
คล้ายป้าบ้าบิน คล้ายครูปรีชา เอออีกคนนึงก็ครู เออคุยกันบอกไม่ถูก
เอาแล้วไม่ถูกแล้วทำไมถึงมาบอก
ทางนี้เขาบอกว่าเขามีพยานบุคคลนะเขายืนยันนะ
ปรากฏว่าเมื่อเอาคลิปเสียงไปโยงเนี่ย
พอไปโยงปุ๊บก็ไปถึงเหตุการณ์ไปถึงเวลา
บางคนบอกว่าให้การไว้ว่ามาเวลานี้
แต่จริงไม่ได้มา เออ อ้าวคนละเวลากันนี่
คนนึงบอกว่าขายให้กับคนนี้
แต่จริงตอนพูด ไม่ได้ขาย ไม่รู้ ไม่รู้ใครได้ไป
ภาคเจ็ดเขาก็เถียงภาคเจ็ดเขาก็บอกแม่คลิปมันตัดต่อหรือเปล่า
นะฮะเขามีพยานบุคคลพยานบุคคลเนี่ยแน่นหนา
คุณชุวิตก็เลยบอกว่าภาคเจ็ดเถียงกองปราบเหรอคะ?
ถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจด้วยกันก็มีบางเรื่องที่ไม่ได้เห็นพ้องต้องกันแล้วล่ะ

อะไรที่จริงเกินไปมันไม่จริง
เพราะเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมันไม่สามารถที่จะวางแผนกลับไปในอดีตได้

เมื่อมีการถามในยุคในเวลาปัจจุบัน
ก็ไม่สามารถจะไปแก้อดีตได้

แต่งานนี้ทำไมพยานถึงมันสอดรับกันเหมือนกับเหตุการณ์มันเตรียมกันมาก่อน
อ้าวก็เขาอาจจะบอกว่าก็เพราะมันคือความจริงไง

พยานทั้งหลายท่านทิติราชบอกให้โอกาสในการกลับเนื้อกลับตัวมาพูดให้การใหม่
หนักจะเป็นเบา
หรือจะยืนยันคำให้การเดิม

หรือว่าจะ ให้การใหม่ให้ โอกาส แต่ เออ
ก็เริ่มมีคนบางคนเปลี่ยนใจแล้วล่ะครับ

เริ่มไม่มั่นใจในความทรงจำแล้ว
เพราะหนึ่งในนั้นคือใครครับที่บอก
เจ๊บ้าบิน

ชื่อบ้า นะ ชื่อดูเป็นคนกล้า

เจ๊บ้าบินอดมาชักวันนี้กองปราบ

รับว่าคลิปเสียงเนี่ยเป็นคลิปของเสียงของตนเอง
นั่นเท่ากับว่าคำถามที่ว่า

ในคลิปบอกว่าไม่รู้ใครได้ไป

ไม่ได้ขายนะปรากฏว่าไม่ได้ขายแล้ว

ไอ้หวยใบนี้มันอยู่ที่ตัวเอง

เบอร์เบอร์ที่ถูกเนี่ยอยู่ที่ตัวเองแต่ขายใครไปเนี่ย

เริ่มถอยแล้วนะฮะรอ
ไงผมบอกแล้วไงถ้ากองปราบซักเนี่ยมันต้องแตกเพราะคนเนี่ย
คือเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะโกหกเหมือนกันหมด

คนโตมายังไงก็พูดได้ตลอดถ้าโตมายังไง
แต่ถ้าให้พูดโกหกมันต้องเตรียมกันมาก่อน
แล้วถ้าเตรียมเนี่ยนะแล้วถ้าพยานโดนซัก
มากจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์
ทำไงครับแตก เมื่อพยานแตกปุ้ง แน่
ก็ปรากฏออกมาล่ะครับว่าจะต้องมีใครครับ
ผู้ต้องหาแล้วล่ะต้องมีผู้ต้องหา
ทีนี้กระบวนการนี้หวยสามสิบล้านเนี่ย
เมื่อเป็นขบวนการมีผู้ต้องหา
เขาบอกว่าเขาก็ไปสอบตำรวจด้วยเขามีพยาน
ทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการนะครับ
ผู้ต้องหามีพยานพยานเอาให้ตำรวจรับ
รับเสร็จก็ไปทำไงอายัด ดำเนินการ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยเราก็ต้องคุยแล้วครับว่า
ตำรวจใครเขาก็ไปสอบแล้วครับไปสอบใคร
สอบร้อยเวรไปสอบดาบตำรวจนายหนึ่ง
ในดาบตำรวจนี้มีภรรยาคนหนึ่ง
ชื่อกุ้งกุ้งนะชื่อกุ้งกุ้งก็เป็น
ภาษาผมต้องเรียกทะแนะ เป็น ทะแนะ อ่า คือไม่ ได้เป็นทนาย
ไม่ได้เป็นทนายแต่รู้เฮ้ยอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้ก็สามารถที่จะมาบอกได้สิ
นะว่าหายไปพอหายไปเดี๋ยวก็มีพยานยัน
ว่าขายไปจริงนะทำอย่างนี้เนี่ยแล้วก็โอเค
ต้องมาจัดสรรปันส่วนเป็นขบวนการแบ่งกัน
แบ่งหวยนะฝันไงอ่าฝันว่าจะได้อะไร
ฝันว่าจะได้เงิน แต่เป็นได้อะไรแทน อืม
คดี ได้คดีแทนเลยล่ะตอนนี้เริ่มเป็นคดีแล้ว
เพราะว่าเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
หวยออกมาที่หมวดจรูน หมวดจรูนได้ตังค์ครูปรีชาถ้าจะได้คดีสิ อืม
และคดีน่าจะเยอะกว่าด้วยนะคะ ถ้านับนิ้ว แล้ว และคดี และตำรวจเนี่ยก็โดนอีก
ตำรวจโดนอะไรเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าโอ้โห
นี่ถ้าไปร่วมขบวนการกับเขาด้วยนะผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม
เพราะว่าถ้าพยานเนี่ยถูกซักจนแตกกลายเป็นพยานเท็จ แล้วซัดทอด
ก็เหมือนกับที่พบตรบอกว่าเหมือนกับคดีครู จอมทรัพย์
เออครูจอมทรัพย์นะฮะโดนไอ้นั่นน่ะหนักเพราะอะไรครับ
เพราะขึ้นศาลไปโกหกศาลอีก อันนั้นเรื่องใหญ่เลย
อันนี้ยังอยู่แค่ชั้นการสอบสวน อันนี้ยังแค่โกหกตำรวจ
นัดมาวันนั้นวันนี้ดังนั้น เวลาเนี้ยยังโดนเบานะถ้ารับเสียตอนนี้
รับเสียตอนนี้คือยังเบาเพราะว่าเป็นการให้การเท็จ
แต่ตำรวจเนี่ยจะโดนอะไร

ถ้ามีตำรวจไปร่วมขบวนการปั้นพยานเท็จ
แล้วไปหวังแบ่งเงินหวยสามสิบล้าน

พักสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์

ไม่เชื่อหมอตาย
ไม่เชื่อทนายติดคุก
นี่คือคนพูดนะผมไม่ได้พูดนะนี่
มีทนายในคดีนี้เขาพูด
เมื่อไม่ชื่อทนายติดคุก

ผมเชื่อนะผมติดมากกว่านี้

ในกระบวนการก็เลยมีผู้ต้องหา

มีคนที่เป็นต้นคิดนะเป็นคนต้นคิด

เจนู้นเจนี้คนนู้นคนนี้

ผมแค่เห็นเขาวางของไว้

ตราหนึ่งหกสองท่านผู้ชมครับ เข้าใจว่าจะโดนหนึ่งห้า
เพราะว่าถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไหมค

แต่ว่ามิชอบเนี่ยได้เรื่องอะไร
คุณมิ้นก็ต้องเข้าใจว่ามาตรา๑๖
เขาเขียนว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับเอกสาร
กรอกข้อความในเอกสารกระทำการดังต่อไปนี้
รับรองเป็นหลักฐานว่าตนเองได้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นเท็จ
รับรองเป็นหลักฐานว่าได้แจ้งข้อความที่มิได้มีการแจ้ง
ก็คือพูดง่ายไม่ได้การแจ้งแต่ทำเป็นการแจ้ง
และเว้นไม่จดข้อความซึ่งตนมีหน้าที่ต้องรับจด
และยังเปลี่ยนแปลงข้อความเช่นนั้นออกไปอีก
หรือรับรองเป็นหลักฐานซึ่งข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้นมุ่งพิสูจน์ความจริง
อันเป็นเท็จพูดง่ายว่า เท็จล่ะรู้อยู่ว่าไม่ใช่เรื่องจริง แต่ก็
แต่ก็ทำ เออ รับรองให้
ก็มาถึงไปอายัดได้เงินให้เราเห็นไหมล่ะครับไปอายัดได้เงินนะฮะ
ทีนี้โกหกแล้วก็ต้องโกหกตลอด

ไม่พูดหรอกอย่าเอามาบีบ
ช่องโซเชียลอย่ามากดดัน
ทีนี้ปรากฏว่าทางตำรวจกองปราบเขาให้โอกาส

ตอนนี้ที่พูดว่าโอ้โหฝันหวานจะแบ่งเงินกัน
โอ้โหสามสิบล้านเที่ยวนี้ไม่ต้องสิบห้าล้านแล้ว

ตอนนี้กลายเป็นแบ่งคดี

นะทนายโดนไหม

เพราะว่าจริงทนายมีหน้าที่ในการว่าความถูกไหมคะในการ

ตำรวจกองปราบเขาหน่อยต้องย้ำนะฮะเป็นตำรวจกองปราบ
เพราะว่าทางตำรวจที่ภาคเจ็ดเนี่ยทางกองปราบก็เรียกมาสอบ
เรียกร้อยเวรนะสี่คนเรียกดาบตำรวจอันนั้นนะที่เมียเป็นธนะเนี่ยแหละนะ
แล้วก็ยังมีอีกพยงพยานก็เรียกมาสอบสอบใหม่
แล้วก็ให้โอกาสใหม่ในการที่จะเลิกโกหก
ถ้าจะโกหกแล้วยังโกหกตลอดก็โดนคดี
อะไรที่จริงเกินไปมันไม่จริงให้โอกาสใหม่นะเอาเริ่มต้นกันใหม่
เพราะว่าแต่แรกเนี่ยภาคเจ็ดมารับของโจรเลยเนี่ยเจอเจอหมวดจรูนนี่เจอล่อ
ข้อหารับของโจรไปเลย นะฮะกองปราบตอนนี้มาก็ลงลาละพยาน เท็จ อืม พยาน เท็จ
พยานเท็จแล้วนะทีนี้พยานเท็จนะหมวดจรูนนี่พูดน้อยนะ
พูดน้อยพูดอยู่ประโยคประโยคอยู่พูดอยู่สองประโยคก็ผมซื้อลอตเตอรี่นี้มา

แต่พูดในประโยคที่เป็นสาระสำคัญหัวใจเลยนะ ก็คือซื้อมา อืม ก็
ซื้อมา ตัวเองซื้อมาแต่ก็มีคนเชื่ออีกนะ

หมวดจรูนเนี่ยซื้อมาจริงหรือเปล่า
ยังสงสัยอยู่ซื้อมาจริงหรือเปล่า
ซื้อมาจริงหรือเปล่านะหมวดจรูน
คือก็อาจจะมีคนเพราะว่าเจ๊บ้าบินบอกว่าตอนนี้รับแล้วว่า
ไม่ได้ขาย ครูปรีชา แต่ขายใครไปก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าขายให้ใคร

ไอ้คนนั้นนะสมมุติทำตกและมีคนเก็บได้
ซึ่งไม่ใช่ครูปีชาแล้วไปขายให้หมวดจรูน
หมวดจรูนครับหมวดจรูนผมขายให้ถูกสามร้อยจะไปซื้อยา
มีนะคนมานอกเนี่ยเด็กสามร้อยเนี่ย เอามาขาย
เออ แกก็ซื้อมาจริงๆนะแต่แค่ไม่ได้ซื้อจากแม่ค้าก็ได้ ใช่เขาบอกเขา

และที่สำคัญคือไม่มีแม่ค้ายันสักคนนึงว่าขายให้หมวดจรูน
คุณชุวิตแล้วถ้าแบบกรณีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าหมวดจรูนซื้อมาจากคนอื่นจริง

ก็ซื้อมาไงทีนี้กระบวนการมันต้องนะสั่งซื้อ
อย่างเช่นครูปีชานี่ถึงบอกว่าครูปีชาเขามีครูไง
ครูปีชานี่แหมเป็นกระบวนการเลยอะ
เนี่ยกระบวนการเลยแล้วพยานนี่ให้การเป็นทอดอะ
จะไม่ถือว่าอย่างนี้ไปสู้ที่สารสารแพ่ง
ไปสู้แล้วมีพยานเอกสารครบอะทำไมอะ
ก็ฉันก็เป็นหายจริงหายจริงมีพยานยันมีคนเห็นมีคนยืนยัน

มันชัดเจนเลยเนี่ยถ้าสู้ไปเนี่ยก็ทำนองเดียวกันล่ะครับ
ก็คือกลายเป็นว่าคนที่เสียเปรียบก็คือหมวดจรูนนะฮะ
แต่เนื่องจากเรื่องนี้ท้ายสุดแล้วมาถึงกองปราบ
มีการสอบสวนใหม่นะแล้วก็สอบแบบเค้นให้โอกาสนะ
ถ้าจะไม่สารภาพเนี่ยตอนนี้เลยนะแล้วจะให้โอกาสใหม่

แล้วแบบนี้เนี่ยภาคเจ็ดต้องรับผิดชอบอะไรไหมคะ?

ก็อาจจะเป็นความผิดพลาดเข้าใจผิดนะ

สรุปแล้วให้โอกาสกันใหม่ล้างไพ่กันใหม่
หวยสามสิบล้านนี้เป็นของใคร

ชูวิทย์ตีแสกหน้า